เอาส่วนฝากฝั่งของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานก็ออกมาเปิดเผยว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เจอกันเป็นเทปสุดท้ายแล้ว
คืนวันศุกร์ให้ประชาชนเหรอคะ ถูก ประมาณนั้น
กับรายการคืนความสุขให้ประชาชนอย่างที่คุณรัชพรบอก
คืนวันศุกร์ให้ประชาชนด้วยเอาเวลาที่ไปทำอย่างอื่นแล้วกัน
นะฮะก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะเจอกันพร้อม
บอกว่าจะทำหน้าที่จนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่นะครับแน่นอนนะฮะ
ทุกวันอังคารหลังเสร็จสิ้นการประชุมคอรมอลนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็จะมีการออกมา
แถลงข่าวตอบคำถามสื่อมวลชนเป็นประจำที่ธรรมเนียบนะฮะ
ก็จะมีการรวบรวมประเด็นต่างแล้วก็ส่งเขียนโพยให้กับทีมงานโคศกนะฮะ
แล้วก็ส่งให้กับท่านนายกปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามตามโพยที่นักข่าวได้ส่งไปให้ อื
โดยเดินมาส่งกระดาษคำถามคืนให้กับตัวแทนนักข่าวบอกว่าไม่ขอตอบทุกคำถามที่ส่งมานะ
ยืนยันว่าตนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดตั้งรัฐบาล และรัฐบาลนี้จะทำหน้าที่จนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่
และไม่ตอบคำถามเลยนะครับไปฟังเสียง
นะ วันนี้กลับเรียนว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง นะแต่ก็ตามผมในฐานะนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าคอสชขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนที่ร่วมกันแสดงพลังนะครับ
ในการมาออกเสียงเลือกตั้งนะเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ
เป็นรัฐบาล นะไปจน จน อะไรล่ะมีรัฐบาลใหม่นะครับ
ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับผมพูดมาทั้งหมดไม่มีอะไร
เกี่ยวกับการเมือง เพราะนี่คือการบ้าน นี่คือการบริหารการ

เพียงแต่ขอความเข้าใจขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโดยรวมนะครับ
วันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็สุดแล้วแต่ประชาชนเป็นผู้ผู้พินานะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนในเรื่องของการเลือกตั้ง
ขอบคุณข้าราชการทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการเลือกตั้ง

ว่าจริงพลเอกประยุทธ์เนี่ยสวมหมวกอยู่สามใบนะคะเพราะ
หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเยอะมันแตกต่างกันไปนะ
หัวหน้าคอสชเองทั้งนายกรัฐมนตรีเอง
หรือว่าในฐานะแคนดิเดตของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐเอง
คือบางทีมันก็เหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งใจเหมือนกัน
เพราะว่าหลายอย่างเวลาจะก้าวขาออกไปจะพูดหรือจะทำอะไรเนี่ย
มันต้องคอยระวังตลอดว่ามันจะถูกทิ้มแทงไปที่หมวกใบไหนบ้างหรือเปล่า

ใช่แต่ว่าอันนี้พูดในฐานะของนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าคอสชแล้วก็หัวหน้าของรัฐบาลชุดปัจจุบัน

ท่านก็อาจจะเหนื่อยช่วงนี้หน่อยนะครับ
ส่วนรายการศาสตร์พระราชาที่ออกอากาศทุกคืนวันศุกร์นะฮะ
จะออกอากาศเทปวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เป็นคืนสุดท้ายครับ

ในการจัดเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษแทนครับ
แล้วก็คงหลายคนก็คง ถามว่าเมื่อไหร่ผมจะเลิกพูดที่

นะผมจะพูดอีกครั้งเดียวเป็นการขอบคุณต่างๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะพูดรายการวันศุกร์สามราชา

ให้มีการแถลงความก้าวหน้าในเรื่องของพิธีบรมราชาภิเษกแทนนะครับ
โอเค ดีใจไหม?

วิสัยทัศน์ของผมหรือการแก้ปัญหาการทำงาน

ธิบายหลักการและเหตุผลของผมสมบูรณ์ครบถ้วน

ให้ท่านฟังแล้วเพราะฉะนั้นก็กรุณาฟังรัฐบาลใหม่ต่อไป
ใครก็ตามที่คาดหวังมาก็ลองฟังก็ดูจะแก้ยังไงต่อไปในอนาคตนะครับ
เทปสุดท้ายแล้วนะดีใจไหมผมพูดมาเยอะแล้วนะ

ดีเบตอ๋อดีเบตเดี๋ยวก่อน
ท่านก็ในทางของท่านแหละนะครับ
และเมื่อวานนี้คุณผู้ชมแน่นอนเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะฮะ
โดยระหว่างที่ท่านนายกนั้นเดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการ

แต่ว่าไม่ได้ตัดหน้าพลเอกประยุทธ์แบบกระชั้นชิดนะ

ก็ถูกวิภาควิจารณ์ไปแหละของสื่อมวลชนธรรมเนียบเพราะว่าคือโบราณโบราณอะนะ
ถ้าแมวดำตัดนงตัดหน้าอะไรมันจะเป็นรางร้ายหรือจะเกิดอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
ในขณะที่บางความหมายบางตำราก็บอกว่าเป็นเรื่องโชคดีก็ได้มั้ง
เอาก็แล้วแต่จะคิดกันแล้วกัน แมวดำตัดหน้าปุ๊บโอ้โหให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้อีกรอบนึงอะเดินไปแล้วนายกอยู่ทางด้านหลังทางซ้ายนะคะแล้วคุณผู้ชมดูดีๆนะดูที่พื้นนะ นี่ครับนี่ครับ แต่หน้า
มันขาว มันไม่ดำล้วนมีส่วนไหม อย่างที่บอกพอมันมีเรื่องความเชื่อนี้เข้ามาปุ๊บโหนมาเลย
มาทันทีโหนนี้หลายคนรู้จักกันดีนะคะเพราะว่าเขาได้รับฉายาว่าเป็น
ในวงให้ดูด้วยนะแมวดำตัดหน้าแบบนี้เป็นลางไม่ดีมากมาก
โบราณถือว่าเกิดกับใครคนนั้นจะได้รับเคราะห์หนักสุดในชีวิต
แถมยังมาเกิดในช่วงนี้ด้วยซึ่งเป็นช่วงที่ดาวดวงใหญ่
อย่างดาวราหูพระฤหัสและมริตยูเนี่ย
เล็งทับดวงเมืองน่าจะมีเหตุคาดไม่ถึงเกิดกับบ้านเมืองค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยต้องทำบุญประเทศ
ถึงจะทำให้บ้านเมืองร่มเย็น

ต้องไปทำบุญสะดอกเคราะห์ครั้งใหญ่เลยค่ะ
แมวดำวิ่งตัดหน้าเนี่ยตกเคราะห์หนัก

งดกินปลาไหลตลอดตลอดชีวิตเลยอะ อืม

แล้วไม่ต้องบอกนะคะว่างดแต่ต้มเปรตแต่ว่าข้าวหน้าปลาไหลกินได้

ปลาไหลญี่ปุ่นก็ห้าม
ต้องถ่ายชีวิตวัวควายสิบตัวขึ้นไป
งดกินเนื้อวัวเนื้อควายสองเดือนหรือตลอดชีวิต

ต้องหาเวลานั่งสมาธิอย่างจริงจังอย่างน้อยหนึ่งวัน

ถ้าเกินจากนี้ไปอาจไม่ทันการ

ถ้าบริจาคโลหิตด้วยจะดีมาก

แต่ประเด็นคือถ้าดิฉันถ้าดิฉันเป็นคนเนี่ย

จะเริ่มเครียดแล้วนะถ้าได้ยิน โหนนอสตราดามุส

นายกเดินอยู่ห่างประมาณสักสาม สี่ ห้าเมตร

วันพรุ่งนี้เขาทำยังทันไหมเนี่ยคนนี้ฮะ

พูดถึงเรื่องของแมวดำไว้ตรงกันข้าม

ความเชื่อว่าแมวดำเป็นสัตว์ที่ไม่เป็นมงคล

เพราะนอกจากจะไม่อับประมงคลแล้วเนี่ย
คนโบราณเขายังยกให้แมวดำเป็นสัตว์มงคลอีกต่างหาก
ญี่ปุ่นเองก็ให้แมวดำเป็นมงคลนะ

ศภูมิประเทศหรือว่าวัฒนธรรม

ได้มาจากสมุดข่อยที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปี
ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่หอสมุทรแห่งชาติครับ
รวมไปถึงตำราแมวอีกหลายฉบับ
ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย

ความเชื่อแล้วกันว่าจะยังไง หลายคนบอกท่าน

ก็ย้ำแหละให้กำลังใจทุกฝ่าย

ท่านประยุทธ์เองท่านก็ทำงานมาหลายปีก็เหนื่อยแหละทำให้บ้านเมืองสงบสุขนะฮะ
ฝากฝั่งของการเมืองเองก็อยากจะให้มันเป็นประชาธิปไตยจะได้มีการเดินหน้าเรื่องของนโยบายปากท้องกันต่อไป
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ